ไม่ต้องลังเลหรอก เลือกเรานี่แหละ คือบอก สื่อสารกับ เขาอ่าทำไมทำไมเออ

ครับ ใคร อะ คุณ ก่อนเลย อ้าวยกมือก่อนเลย เอาใครก่อนทางนู้นใช่ ไหม อ่าครับก็ เรียบ

ฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีนอมินี
และเจ้าของของพรรคคือประชาชนที่แท้จริง
ฉะนั้นขอเน้นย้ำๆชัดๆว่า

นายแดดดี้สิทธาธิวารีเข้าสภา
วันนี้ขอฝากเบอร์สามสิบสองพรรคไทยสร้างไทยหัวใจคือประชาธิปไตยและทำงานเป็นและอยู่กับพี่น้องโดยเสมอครับ
ให้ผู้แทนดีๆให้พรรคการเมืองอย่างเรา

คุณจิรายุต่อเลยค่ะ ผมว่าประเทศไทยมันต้อง ทำใหม่ทุกอย่าง

ลักวิ่งชิงปล้นฆ่ายาเสพติดน้ำ
กระท่อมที่ขายริมถนนมันก็ไม่ควรจะมี

ถ้าเลือกเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เราทำแล้วเราทำได้จริง จากนั้นมันก็จะ

ผมเชื่อว่าคนกรุงเทพตัดสินใจไม่ยากเลยครับที่จะเลือกพรรคเพื่อไทย

เพราะมันจะต้องทำงานกันทั้งประเทศ

แต่กรุงเทพมหานครรวยจังหวัดเดียว

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรวยทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ดประเทศครับ เอ้ยโทษค่ะอ่าอะ คุณเขต

โทษทีครับ อ่าคุณเขต รัฐ คนที่กำลังลังเลไปไหนดี เนี่ย เพื่อ ไทยนะ อ่า
จะบอกยังไงเขาดีให้เลือกรวมไทยสร้างชาติ

อันนี้คือหัวใจของรวมไทยสร้างชาตินะครับ

หรือตัวผู้สมัครของแต่ละท่านนะครับ

เพราะฉะนั้นนโยบายที่เราจะทำดียิ่งขึ้นไปอีกเนี่ย
จะเป็นนโยบายที่ตอบโจทย์ตรงจุดตรงเป้าหมาย

เราจะเลือกที่จะดูแลพวกเขาก่อน

แล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการรายย่อยรายกลาง

เราเป็นพรรคการเมืองหรือสถาบันทางการเมือง

เรานำมาจากเงินค่าสมาชิก

มีหลายจำนวนหลายหมื่นท่านนะครับ

พรรคการเมืองที่พึงมีในหลักการถูกต้องคือว่า
ต้องไม่ใช่มาจากรายเดียวแล้วมีจำนวนมาก
แต่มาจากหลายเจ้าและมีจำนวนในปริมาณที่พอดีอ่า
แต่ด้วยความศรัทธาที่เกิดขึ้นจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
เพราะฉะนั้นตัวความศรัทธาที่เกิดขึ้นนี้

ที่ทำให้มีคนมาร่วมไม้ร่วมมือเกี่ยวกับคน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
ผลงานมีมากมายจริงๆ อะ สุดท้าย ตกคนเข้าพรรคหน่อยค่ะก้าวไกล อ่า ก้าวไกล ครับครับก็ก้าวไกลครับ

ก้าวไกลทำงานตรงไปตรงมานะครับ
ครับ ที่จะเข้าไปเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล

พรรคก้าวไกลเราพร้อมเข้าไปทำงาน
เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป

ก้าวไกลเท่านั้นชัดเจนตรงไปตรงมา

เริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดังติดตามไปพร้อม
พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป